ค่ะกรณีเด็กหญิงอายุหกขวบนะคะ
ผู้ปกครองสงสัยว่าอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เพราะว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอาบน้ำให้ลูกสาว
แล้วลูกสาวก็บ่นว่าเจ็บที่อวัยวะเพศ
แล้วเหมือนกับมีร่องรอยช้ำแล้วก็มีน้ำหนองไหลออกมา
ก็เลยพาไปให้คุณหมอตรวจที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ด้วยนะคะที่สพวังตะเคียนจังหวัดปราจีนบุรี

คือมีหนองไหลออกจากอวัยวะเพศ
คุณแม่ก็ นำ

รพสตวังท่าช้างท่านก็ตรวจตรวจ
แล้วด้านโคนขาก็เป็นเป็นรอย
ผื่นแดงเป็นเขียวค้ำอะไรประมาณเนี้ย
แล้วอวัยวะเพศฉีกขาดมีหนองไหลออกจากอวัยวะเพศ

หมออย่างนี้มันคล้ายถูกล่วงละเมิดทางเพศ
คล้ายนะประมาณว่าสงสัยก็เลยไป
แต่กระบวนการของที่จะไปที่โรงพยาบาล
ก่อนที่จะทำการรักษาเนี่ยมันจะต้องมีการแจ้งความ

ก็แค่คือตอนแรกบอกว่าไม่แน่ใจ
ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
คือเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ
หรือน้องอาจจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วไปกระแทกบางอย่าง

หรือคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ลูกสาวไปปั่นจักรยานเสียสีจนเป็นแผลหรือเปล่า
คือคนตั้งข้อสังเกตหลายอย่างนับตั้งแต่มีข่าวนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียน
ที่น้องเด็กหญิงวัยหกขวบเรียนอยู่
ก็ที่น้องบอกว่าเนี่ยถูกกระทำชำราวที่โรงเรียน

โปรดติดตามต่อไป